ซึ่งก็ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของโครงการอุโมงค์ไฟของกทม.
มาตั้งแต่ต้นนะครับจนนำมาซึ่งการตรวจสอบของสตง.
แล้วก็มาถึงวันที่สตงชี้มูลโครงการอุโมงไฟของกรทม.

ช่วงนี้นะครับเราจะย้อนไปดูที่มาที่ไปของโครงการนี้กันอีกครั้งครับ
แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตั้งแต่แรกที่กรุงเทพมหานคร
บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ด้วยงบประมาณดำเนินการกว่า สามสิบเก้า ล้านบาท
ว่าเหมาะสมกับงบประมาณที่ลงทุนไปหรือไม่
แต่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

โครงการนี้กทมได้จัดทำขึ้น
เพื่อต้องการสร้างพื้นที่ความสุขให้แก่ประชาชน

โดยเปิดเฉลิมฉลองตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน

งบประมาณที่ใช้สามารถตรวจสอบได้

คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคอตง.
ตรวจสอบพบมีพฤติกรรมหัวราคาหรือสมยอมกัน

นำมา จดทะเบียน
เพื่อเป็นข้ออ้างให้กับกรุงเทพมหานคร
ในการที่จะไปสอบถามราคา
ว่าถ้าจะจัดประดับไฟเนี่ย

ราคากลางควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ
นั่นก็คือบริษัทจีปาถะ
กับอีกบริษัทหนึ่ง
ซึ่งก็อยู่ในเครือของเครือข่ายเดียวกัน

ก็อยู่ในความรับผิดชอบ
อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
กับ มีผู้บริหารที่เป็น
ข้าราชการระดับสูงเนี่ย

รวมทั้งคณะกรรมการที่มีบทบาทหน้าที่ในการ

ซึ่งก็เป็นระดับเจ้าหน้าที่
คอตงจึงมีมติเอกฉันว่าพฤติกรรมครั้งนี้

ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เก้า คน

การทุจริตแห่งชาติหรือปปช.

เพื่อดำเนินคดีอาญาตามกฎหมาย
และจะส่งเรื่องให้ประหลัดกอทม.
เพื่อดำเนินการสอบสวนทางวินัย

จะส่งเรื่องให้ปปชดำเนินการตามกฎหมาย

เกี่ยวกับการเสนอราคา
ทั้งนี้คอตงตั้งข้อสังเกตว่า

จึงต้องสอบสวนว่ามีส่วนต่างอย่างไรบ้าง

จึงเป็นที่มาของการตรวจสอบทุจริตในครั้งนี้